ดูเรื่องนี้ก่อนครับเพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้ตรวจสอบให้แล้วกับทางธนาคารนะครับ
มีคลิปคลิปหนึ่งเป็นกระแสในโลกโซเชียล
บอกโอ้โหทำไมเจ้าหน้าที่แบงค์ไปดุลุงขนาดนั้นน่ะ
พูดเสียงดังมากเลยแล้วพูดจำนวนเงินที่คุณลุงจะถอนเงินด้วย
แล้วแกจะมาถอนเงินหกล้านมันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าไม่ใช่เหรอ
แบงค์เขาชี้แจงแล้วนะฮะแต่ว่าดูคลิปต้นทางก่อนนะฮะ

ทุกวันผมจากผมไม่เอามาจากไหนเนี่ยหกล้านหมดเลย อืม ถอนหมดเลยเหรอหกล้าน อ่า หกล้านพี่ เราแจ้งล่วงหน้าไม่มีเงิน คุณนิกรค่ะคุณนิกร ไม่มีเงินสดถึง คุณนิกรค่ะ มันมีเติมมันก่อนมัน
เนี่ย คนก็วิภาควิจารณ์เป็นสองฝั่งสองฝ่าย
มุมหนึ่งบางคนก็บอกว่าแหมก็ลุงแกสูงอายุหรือเปล่าเลยต้องตะโกนคุย
คุณลุงอาจจะไม่ค่อยได้ยินแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วย

หรือว่าลุงเขาอาจจะมาบ่อย
หรือว่าเขาอาจจะรู้ว่าไม่ได้มาเบิกหรือเปล่า

ก็รู้ว่าแกเข้ามาประจำอย่างนี้หรือเปล่า

เขามาเบิกเงินจริงโอ้โหอย่างนี้กับโจรขโมยมันรู้หมดเลย
เบิกเงินหกล้านหรือทำไมพูดให้เบากว่านี้ไม่ได้เหรอ
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะก็ความคิดเห็นก็เยอะแยะนะครับทุกผู้ชมครับ

คือเขาก็คงมาแบงค์เหมือนกันนี่แหละ
เขานั่งอยู่แถวนั้นนะฮะเขาก็เลยถ่ายคลิป
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ไปแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังธนาคารต้นสังกัดนะฮะอ่า
ตอนนี้นะครับมีการออกเป็นแถลงชี้แจงออกมาแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะ
ได้มีการให้ข้อมูลสั้นบอกว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยเป็นชายที่สูงอายุ
หูไม่ค่อยดีนะพนักงานเองก็ใส่หน้ากากอนามัย
เฟสชิลอยู่เลยต้องตะโกนคุยกัน
แต่นี่คือแถลงจากทางธนาคารออมสินนะครับ
ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยชี้แจงว่าสองข้อด้วยกันนะฮะ

หนึ่งคือลูกค้าที่ปรากฏในคลิป
เข้ามาใช้บริการที่สาขาห้วยขวางเมื่อ สิบเก้า มกราคม หกสี่ นะฮะที่แบงก์ออมสินนะครับ
โดยขอถอนเงินสดจำนวนมากตามเสียงในคลิปคือหกล้าน ค่ะ
ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าประจำของสาขามีความคุ้นเคยกันดีกับพนักงาน
โดยทางครอบครัวของลูกค้าคนนี้ได้ฝากฝังให้พนักงานของแบงค์

หากลูกค้ามาขอถอนเงินเนื่องจากไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงิน

ประกอบกับลูกค้าเป็นผู้สูงวัยมีข้อจำกัดในการได้ยินและความเข้าใจ
สนทนากันจึงเสียงดังกว่าปกติ
แล้วก็ได้ไปเยี่ยมเยี่ยนทำความเข้าใจกับลูกค้าแล้ว
ซึ่งจากการพูดคุยกันลูกค้าเอง
ก็จำไม่ได้ว่าวันนั้นเนี่ยมาสาขา มาที่แบงค์ตรงนี้
คุณลุงแกก็จำไม่ได้ว่าแกมาตรงนี้นะฮะแล้วก็ญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ
ส่วนเรื่องการเบิกเงินนะทางธนาคารออมสินนะครับชี้แจงในข้อที่สองบอกว่า
กรณีลูกค้าประสงค์จะถอนเงินสดจำนวนมาก
จำเป็นต้องแจ้งกับธนาคารล่วงหน้าเพื่อจัดเตรียมเงินสด
เนื่องจากแต่ละสาขามีการสำรองเงินสด
เพื่อให้บริการลูกค้าทำธุรกรรมแต่ละวันในวงเงินจำกัด
และเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ ค่ะ
สมมุติถ้าท่านจะเบิกเงินจริงแบบโอ้โหหลักล้านอย่างนี้ใช่ไหม

ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนเขาจะได้เตรียมการตรงนั้นให้นะฮะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยนะครับ